พ่อแม่หมดเป็นล้านเลยนะ ไม่ใช่โฉนดที่ดินค่ะครับ
เลยเขาว่าราคา ของลูกสาว
สนสวย ปัดโท เบิดล้าน เออ

ตัว กูเบิดทอดงัว กู
ท่านหาไปเฮ็ดกิน หาไป เออ
แม่คืนเด้อจากสองล้าน เออ เอาอีก

รถอันปิกอัพแม่กับบ๊อบบี้ แม่ขอแต่เทบ้านไปตลาด หาไม่แม่ขึ้นเลย เออ เอาอีก
ขายเบิดบัตี แล้วก็ขายเบิดเหลือตั้งนาไปเฮ็ดเจลโอ้ยใบนับเอ้ยใบปริญญาใบเดียวเบิดล้านฝากลูกฉันทั้งไปเรียนทั้งไปปู่นอนอีแม่เอ้ย ไม่ได้ขายตั้งหมา
เลือดหลาย

เมื่อลูกเอาใบรับปริญญามาให้แม่

แม่ก็เลยบอกเอ้ยไอ้ใบเนี่ยแม่หมดไปหลายอย่าง

วัวรถปิ๊กอัพ

แม่บอกว่าแม่เหลือแต่หน้าไว้เห็ดนะตอนนี้นะ
แล้วเนี่ยแม่บอกว่าเวลาจะไปไหนไปตลาดก็ต้องเกาะรถคนอื่นไป
คือขายทั้งหมดทุกอย่างเพื่อจะส่งลูกเรียนแล้วค่ะ
แล้วท้ายที่สุดลูกก็ได้ปริญญาใบนี้มา
แต่สิ่งที่แม่บอกหลังจากนี้นะ
ให้ลูกช่วยหาเงินให้แม่หน่อยนะ
แม่หมดเป็นล้านลูกหามาซิสักสองล้าน

เนี่ยยายจวงสายฮานั่นแหละ

ก็บอกว่าโอ้ต้องจ่ายเงินเป็นล้านแบบนี้เนี่ยนะคะ

ก็เนี่ยก็พูดใหญ่เลยค่ะว่าต้องขายอะไรไปบ้าง
เอ็นดูเอ็นดูนะคะแม่ลูกน่ารักนะคะ

ในใจลึกภูมิใจมาก

ใช่นะครับเพราะว่าใบปริญญาจริงก็

แต่สิ่งที่ได้คือความรู้ในสมองของลูก
แล้วลูกก็สามารถทำมาหากินในการที่จะดูแลแม่
ตอบแทนพระคุณให้แม่ต่อเนื่องนะครับ
ปลายทางมันคือปริญญาแต่ว่าระหว่างทางสี่ปี
หรือว่าหกปีที่เรียนในรั้วมหาลัยมันได้อะไรมากกว่านั้น